เก้านาฬิกายี่สิบห้า นาทีนะคะ กลับมาในช่วงสายตรวจโซเชียล
วันนี้ข่าวของเรามาสายหน่อยเพราะว่าเป็นวันหยุด
แต่สายตรวจโซเชียลมาเป็นประจำทุกวันนะคะพบกับน้องเฟื่องค่ะ
สวัสดิ์คุณผู้ชมค่ะเจอกันในช่วงสายตรวจโซเชียล

มีเรื่องราวบนโลกโซเชียลมาอัปเดตกันเช่นเคยเลย

ข่าวที่ชาวเน็ตก็โอ้โหทำกันแบบนี้อีกแล้วเหรอ
แท็กซี่ไม่ยอมกด มิเตอร์ เหมาจ่ายเป็นคนไทยเองด้วย เจอ กันหมาดๆเลย อืม ค่ะ จ้ะค่ะ
ไปเรียกรถอยู่หน้าห้างพารากอน
ก็ต่อคิวตามปกติขึ้นรถไปปุ๊บสองร้อยห้าสิบได้ไหมน้อง

คนที่โดนเนี่ยก็ถึงกับออกมาร้องเรียนบนโลกโซเชียลไปติดตามเรื่องนี้กันค่ะ
ผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่งนะคะ ออกมาโพสต์ภาพ
แล้วก็ข้อความร้องเรียนค่ะว่าเธอแล้วก็แฟน
ได้ต่อคิวยาวเหยียดที่หน้าห้างพารากอนเพื่อขึ้นรถแท็กซี่
แต่พอได้ขึ้นรถแล้วก็รถเคลื่อนตัวออกไปสักพัก
โชเฟอร์แท็กซี่เนี่ยกลับถามว่า สองร้อยห้าสิบ บาทไหวไหม
เธอก็ไม่ยอมค่ะก็บอกอ้าวพี่ขับมาขนาดนี้แล้ว
หนูก็ต่อแถวตามปกติทำไมถึงให้หนูต้องมาเหมาจ่ายแบบนี้ล่ะ
ก็เริ่มมีปากเสียงกันนะคะแท็กซี่ก็เถียงกลับมาว่า
มารับที่หน้าห้างเนี่ยไม่จำเป็นต้องกดมิเตอร์
ก่อนที่จะมีปากมีเสียงกันยาวแล้วก็ได้ลงจากรถแท็กซี่ไปนะคะ

ชาวเน็ตก็ได้แห่แชร์ไปกว่า แปดพัน ครั้ง แล้วก็วิพากษ์วิจารณ์จำนวนมากค่ะ
ส่วนหนึ่งก็แนะนำให้เจ้าของเฟซบุ๊กนำเรื่องไปร้องเรียนกับกรมการขนส่งทางบก
พร้อมกับแจ้งความเอาไว้
ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลของเรานะคะสอบถามไปยังเจ้าของ เฟซบุ๊ก
ก็บอกว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นประมาณสามทุ่มของวันที่สิบหกกรกฎาคมที่ผ่านมา
ตัวเองกับแฟนก็นี่แหละค่ะเรียกแท็กซี่จากห้างพารากอนจะไปที่ถนนเจริญนครนะคะ
แต่ว่าแท็กซี่กลับไม่กดมิเตอร์แต่ขอคิดเป็นราคาเหมา สองร้อยห้าสิบ บาท
พร้อมบอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยก็ไม่ทันได้ถ่ายคลิปวิดีโอเอาไว้นะคะ
ถ่ายไว้ได้เพียงแค่รูปถ่ายสองรูปเท่านั้นก็เห็นทะเบียนชัดเจนนะคะ
หลังจากเกิดเรื่องตัวเองก็ได้โทรไปร้องเรียนที่กรมการขนส่งทางบกเรียบร้อย
แล้วก็ได้รับข้อความตอบกลับมาว่าได้รับเรื่องแล้วแต่ว่ายังไม่มีความคืบหน้าใดๆ
แต่ล่าสุดสอบถามไปยังกรมการขนส่งทางบกนะคะออกมาชี้แจงถึงเรื่องนี้
ช่วงเย็นวานนี้ค่ะนายอรุณศรีนาคาเป็นชื่อของผู้ขับขี่แท็กซี่
ทะเบียนททหารสเสือเจ็ดศูนย์เจ็ดศูนย์สีเหลืองของสหกรณ์แท็กซี่สยามจำกัด
ได้มารายงานตัวนะคะ รับทราบข้อกล่าวหาแล้วก็รับสารภาพแล้วค่ะ
โดยกรมการขนส่งทางบกก็ได้เปรียบเทียบปรับ สาม ข้อหาด้วยกัน
ก็คือ หนึ่ง ไม่ใช้มาตรมิเตอร์ในการให้บริการ อันนี้ปรับเป็น หนึ่งพัน บาท
ข้อสองก็คือแสดงกริยาวาจาไม่สุภาพปรับ หนึ่งพัน บาท
แล้วก็สามตรวจสอบต่อไปนะคะพบว่าใบอนุญาตขับขี่เนี่ย
สิ้นอายุแล้วก็เลยปรับเพิ่มเติมไปอีก หนึ่งพัน บาท
รวมแล้วคนขับแท็กซี่รายนี้ที่เป็นประเด็นเนี่ยโดนปรับไป สามพัน บาทถ้วนจาก สาม ข้อหาค่ะ
อย่างที่บอกว่าการร้องเรียนเรื่องของการใช้บริการแท็กซี่ก็มีอยู่บ่อยครั้ง
ก็ต้องขอความร่วมมือพี่แท็กซี่ด้วยนะ
ฝากหมายเลขนิดนึงนะคะถ้าจะร้องเรียนสำหรับผู้บริโภคนะคะ

เพราะว่าจริงแล้วการไปรอรถแท็กซี่ตามหน้าห้างเนี่ย
ไม่ได้เป็นการที่หมายความว่าคุณจะไม่ต้องกดมิเตอร์นะ
แล้วคุณจะมาเรียกแบบเหมาได้มันเป็นการจัดระเบียบให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อย
จะได้ไม่ติดตามหน้าสถานที่ที่คนเยอะอะไรแบบนี้
คงคิดแบบค่าเสียเวลามารออะไรประมาณนี้
ไม่ถูกต้องนะคะฝากไว้ตรงนี้ด้วยนะคะ